สโมสรโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะครับมีโปรแกรมแข่งขันพรุ่งนี้
ทีมของธีรทรแต่ว่าล่าสุดเจอกับข่าวร้าย
ครับแล้วก็แฟนของธีรทรเองก็ต้องลุ้นกันพอสมควร
เพราะว่ามีรายงานจากทางหน้าเว็บไซต์ของสโมสร
บอกว่ามีสตาฟของทีมชุดใหญ่หนึ่งคนถูกตรวจพบว่าติดโควิด สิบเก้า นะครับ
แต่ว่ายังไม่ได้การยังไม่ได้มีการยืนยันนะครับว่าสตาฟคนนี้เนี่ยเป็นใคร
แล้วก็มีอาการแบบไหนอะไรยังไงหรือว่านักเตะเข้าใกล้ชิดอย่างไร
เดี๋ยวตรงนี้คงจะต้องติดตามกันต่อ
สตาร์ฟรายนี้ได้เดินทางไปสมทบในศึกเจลีก
นัดล่าสุดนะครับที่มารินอสบุกไปเอาชนะชิมิสุเอสพาว สี่
แล้วก็ตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับส่งผลให้ทางทีมเนี่ยสั่งระงับการฝึกซ้อม
แล้วตอนนี้นักเตะทุกคนสตาฟทุกคนรวมทั้งสิ้น หกสิบแปด คน
หนึ่งในนั้นเนี่ยมีธีรทรบุญมาทันนะครับ
ต้องไปตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าทันที
แล้วคาดว่าจะทราบผลภายในเย็นวันนี้
ต้องดูว่าผลในช่วงเย็นวันนี้ออกมาจะมีนักฟุตบอลติดเชื้อหรือเปล่า
คือถ้าสมมุติว่าผลออกมามีหนึ่งคนติดเชื้อขึ้นมา
คาดว่าโปรแกรมการแข่งขันที่จะเกิดขึ้นน่าจะต้องเลื่อนไปอย่างแน่นอน
ก็ต้องลุ้นว่าธีรทรบุญมาทันก็จะไม่ได้รับผลกระทบตรงนี้ด้วยนะครับ